ใกล้เข้ามาแล้วสำหรับศึกบอลโลกรอบคันเลือกเกมแรก
ในรอบสี่สิบทีมสุดท้ายของโซนเอเชีย
ซึ่งไทยจะเปิดบ้านรับเวียดนามวันที่ห้ากันยายน

ล่าสุดการตัดตัวของทีมชาติไทยเหลือกองหน้าคนเดียวคือ
สุภาชัยใจเด็ดแล้วก็เวียดนามเดินทางมาถึงแล้ว
ลงซ้อมทันทีครับ นิชิโนนะครับตัดผู้เล่นเหลือ ยี่สิบสาม คน
เรียบร้อยครับก่อนจะเข้าสู่การเจอกับทางเวียดนามแล้วก็อินโดนีเซีย
วันที่ห้ากันยาแล้วก็สิบกันยาหลังเสร็จสิ้นเกมอุ่นเครื่องแบบปิดกับ
ไทยฮอนด้านะครับเมื่อวันเสาร์ที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมในช่วงสักประมาณ
น่าจะสายสายได้นะครับก็มีรายชื่อยี่สิบสามคนหลุดออกมา
ครับประกาศอย่างเป็นทางการอย่างที่เห็นบนจอภาพนี้กองหน้ามีเพียงคนเดียวครับ
และพิธีวัฒน์สุขจิตธรรมกุล ส่วนสี่คนที่ไม่มีรายชื่อในยี่สิบสามคนสุดท้าย
อย่างกรพัฒนารีจันทร์อานนท์อมรเลิศศักดิ์ พัชรพลอินทนี
แล้วก็สลิงคานพรมสุภะนิชโนยังตัดสินใจนะครับ
ให้เดินทางไปกับทีมด้วยหลังจากอยู่ในข่ายของกลุ่มผู้เล่น
รุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีเพื่อเตรียมความพร้อมก็คือไปซ้อมด้วยนะครับ
ก่อนจะแข่งขันซีเกมแล้วก็อยู่ยี่สิบสามชิงแชมป์เอเชีย
รอบสุดท้ายที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพเพื่อคัดไปโอลิมปิกครับ
มาดูกันหน่อยนะครับเน้นประตูสามคนครับก็แน่นอนครับ
ประสบการณ์ของสามคนนี้ เปิดมายังไงยังไงก็ติดอยู่แล้วนะครับ
แต่ใครจะเป็นมือหนึ่งก็ต้องลุ้นกันระหว่างศิวรักษ์แล้วก็กวิน
ซึ่งดูแล้วภาษีของศิวรักษ์นั้นดูดีกว่าในช่วงนี้จากการเล่นอย่างสม่ำเสมอนะครับ
กองหลังนำโดยธีรทรบุญมาทันแบ็กซ้ายที่เพิ่งจะยิงประตูแรกนะครับในเจลีก
ให้กับต้นสังกัดอย่างโยโกมาเอฟมารินอนพันศาเหมิบูลอดิศรพรมรัก
แล้วก็มาดูเอลทอมเบียส่วนแบ็คขวาครับขับเคี่ยวกันสามคนก็คือ
ทิสตองโดนรึบดินวิรวัตโนดมและนิติพงศ์เสลานนท์
กองกลางนำโดยชนะทิพย์สงกระสินแล้วก็ธิติพันธ์พ่วงจันทร์
ผู้เล่นในศึกเจลีกรวมด้วยบดินผาลาสุภโชคสารชาติ
ศิวกรเตียตระกูลรวมไปถึงเอกณิตปัญญาและพิธีวัฒน์สุขจิตธรรมกุล
ผู้เล่นจากเชียงรายยูเนเต็ดกองหน้าครับใส่ชื่อคนเดียวคือ
สุภชัยใจเด็ดครับผู้เล่นสิบคนที่หลุดจากทีมประกอบไปด้วย
สรวัตรเดชมิตรกองกลางจากแบงคอกชนะนันป้อมบุภา
กองหน้าจากแบงคอกนะครับแล้วก็ พิชาอุทรากองกลางจากสุ
การซิตี้ อภิรักษ์วรวงนะครับประตูจากเชียงรายนะครับ
เป็นแกนหลักที่หลุดออกไปแล้วก็ที่เหลือเป็นผู้เล่นที่มีความ
สามารถเล่นในชุดยูยี่สิบสามได้ทั้งรัฐนากรใหม่คามิอานนท์อมร
เลิศศักดิ์เจริญศักดิ์วงกรพัชรพลอินทดีสลิงคานพรมสุภา
และกรพัฒนารีจันทร์วันนี้ทีมไทยจะลงฝึกซ้อมแบบปิดนะครับ
ที่โรงแรมเบสเวสเทิร์นแจ้งวัฒนาเป็นครั้งแรกในเวลาห้าโมงเย็น
แล้วก็ไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนนั้นเข้าทำข่าวครับ ส่วนความเคลื่อนไหวของทีมชาติเวียดนาม
เมื่อวานนี้ครับเดินทางถึงไทยในช่วงสายก็เข้าพักที่โรงแรมโนโวเทลเมืองทองธานี
ยังขาด สอง นักเตะคนสำคัญก็คือเหงียนปุ้งเฟืองครับกองหน้าจากแซงทุยดองในลีกเบลเยียมแล้วก็ดวนบอลเฮา
ซ้ายที่บินไปเซ็นสัญญากับสโมสรฮีเรเวียในศึกเอเรดิวิซี่ลีกของเนเธอร์แลนด์
ทั้งคู่นะครับจะมาสมทบกับทีมในวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ตามลำดับครับ
ส่วนช่วงเย็นป๊าฮังซอจะนำลูกทีมลงซ้อมที่สนามซ้อมของทีมเมืองทองยูไนเต็ดใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง
เน้นย้ำครับก็ถ่ายทอดนะครับไทยกับเวียดนามทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง